คุณผู้ชมข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้ที่ต้องดูกัน

คลั่งยาฆ่าอมหิต
อมหิตจริงด้วยพฤติการ
ยิงนักเรียนดับสามศพครับคุณผู้ชมฮะ

คนที่เป็นผู้ลงมายิงเขาเนี่ย

เป็นเสียเจ้าของร้านยางล้อแม็กซ์ ค่ะ

ยิงนักเรียนชั้นมหกเสียชีวิตสามศพครับคุณผู้ชมฮะ

รายงานข่าวบอกไม่พอใจ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเปิดไฟสูงใส่ตาเขา

แล้วไม่เคยรู้จักกับน้องนักเรียนทั้งสามคนเลย

เสียดายคือเด็กสามคนเป็นเด็กเรียนดี
เป็นนักกีฬาระดับจังหวัดระดับภูมิภาค
ที่เราขึ้นวอลว่าอมหิตเนี่ยเกินไปหรือเปล่า

เหตุเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งของเมื่อวานครับคุณผู้ชมครับ
กันยายนบนถนนสายเขาพนมทุ่งใหญ่
ตะบนพรุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ฮะ
ตำรวจสพเขาพนมเข้าตรวจสอบในพงหญ้าข้างทาง
พบศพนายนนทพันธ์อุดมศรีหรือว่าคิมคนนี้สิบเจ็ดปี

แล้วก็นางสาวกันทิราขออภัยครับพันธิราชูทองหรือว่าน้องแพร่อายุสิบแปด

แล้วก็นางสาวนัทนิชาพันเซ่งหรือว่าน้ำฝนอายุสิบแปดปี

ทั้งสามคนเป็นนักเรียนชั้นมหกนะครับโรงเรียนประจำอำเภอ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
ส่วนบนถนนคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนกันชนหน้าของรถยนต์
ปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอก

ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตที่มาที่เกิดเหตุต่างร้องไห้ใครจะคิดครับว่าลูกวั

นี่ครับรถผู้ก่อเหตุผ่านฟ้าบไปแล้ว ครับ
ตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาที
ขับมาในเลนขวานั่นนะครับคุณผู้ชมครับ

ปึ้งตรงพ้นไปตรงนั้นน่ะ

จังหวะนี้ค่ะ เนี่ยฮะหลุดไปกล้องพอดี
รถจักรยานยนต์ลงข้างทางไปแล้วเห็นไหมนะครับ

จากนั้นคนขับรถทำยังไงลงจากรถ
คุณผู้ชมครับลงจากรถแล้วใช้ปืน
ยิงทั้งสามคนทีละนัด

ทีละนัดนะเห็นพอเห็นไฟจะพร้อมปากกระบอกปืน
ค่ะ แล้วนี่ โอ้โห โอ้โห สาม
พี่เบิร์ดคิดดูสิสภาพตอนนั้นน้องนักเรียนทั้งสามคน
ที่โดนชนอยู่บนมอเตอร์ไซค์คือเจ็บจาก
จากการโดนชนโดนล้มล้มอยู่แล้วอะ
เจ็บจะตายอยู่แล้ว
ตำรวจใช้เวลาสืบสวนแกะลอยหาบ่อแส
พบว่าผู้ก่อเหตุคือนายธีรศักดิ์บุญเรืองครับ
หรือว่าเสียต้อยอายุสี่สิบสองปี
เขาเป็นเจ้าของร้านเปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กซ์รถยนต์นะ

นำกำลังตำรวจและหน่วยสวาสตร์ยี่สิบนาย
อาวุธครบมือทำไมต้องไปขนาดนั้น
ก็มีปืนยิงเขาตายอะนี่ครับไปถึงบ้าน
นี่คือตอนที่ควบคุมตัวได้แล้ว

แต่ตอนแรกเสียต้อยไม่ยอมเปิดประตูนะดอม
พ่อกับแม่ของเสียต้อยต้องมาช่วยเจรจา
เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงยอมแง้มประตูออกมา
แต่แง้มประตูออกมาตอนนั้นถือปืนจุดสามห้าเจ็ดออกมาด้วยนะ
โอ้โหคือถ้าไม่มีคนที่บ้านมา

ไม่รู้อาจจะยิงสวนมา ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
แต่เสียต้อยเงยหน้าขึ้นมา
เห็นพ่อตัวเองยืนอยู่ข้างตำรวจทิ้งปืน

พบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนจุดสาม
กระจายอยู่ตามพื้นเลยแล้วก็ในพื้นร้านด้วย
ผนังร้านก็ถูกยิงเป็นรูจำนวนมากเลย

นี่ฝีมือเสียต้อยหมดเลยเหรอ เฮ้ยเขาทำเขาทำอย่างนั้นเหรอ?
กรุงเทพมหานครจอดอยู่ในโรงรถ

กระจกหน้าฝั่งคนขับมีรอยแตกจากการกระแทก

ต้อยให้การวกไปวนมาครับจับใจความได้ประมาณว่าเขาบอกเขาหลอนยานะ

ก่อนเกิดเหตุเขาเสพยาบ้าไปสองเม็ดไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ต้อยขับรถออกจากบ้านของภรรยาที่ตะบนเขาดินมาถึงจุดเกิดเหตุ

มอเตอร์ไซคันนี้เปิดไฟสูงทำให้รถเขาพุ่งชน

ต้อยบอกว่าเขาจอดรถแล้วถือปืนลงไปดู
แล้วยิงทั้งสามคนที่กำลังวิ่งหนีเจ็บด้วย
หัวซุกหัวสุนเข้าข้างทาง
พฤติการคือเขายิงทีละคนทีละคนครับ
คือฟังแล้วเหมือนมีความแค้นกันมาก่อนยาวนานมาก่อน

เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นลูกใครหลานใคร
เจอกันครั้งนี้ครั้งแรกแหละคุณผู้ชมครับ

นี่ผมบอกตามคำให้การของเขานะ ผมไม่ได้กล่าวหาเขานะเออ
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำอีกครั้งที่สพเขาพนมนานเกือบเก้าชั่วโมง
ทำไมนานขนาดนั้นน่ะ ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ยังเมายาอยู่ ขนาดตอนออกมาแล้วเนี่ยเห็นเสียต้อยแล้วเนี่ย
ยังมึนมึนเบลอผมพูดเกินไปหรือเปล่าเอาไปดูภาพครับ

ยาเสพติดครับ พี่เสพไปเยอะไหมคะก่อนหน้านี้ สิบ สิบ สิบสิบเม็ดได้ครับ ที่อ้างว่าน้องเขาเปิดไฟสูงใส่พี่ได้เปิดเออเขาได้เปิดไฟสูงใส่พี่ไหม ผม จำไม่ได้

ที่แสดงว่าที่เราทำเกิดจากเกิดจากอะไรบอก
เมายาเสพติดครับ
ยอมรับเองเลยเมายาเสพติดไอ้ทีแรกบอกสองเม็ด

ตอนหลังบอกเออสิบเมตรได้ครับ
เนี่ยแล้วคือคุณผู้ชมพอเอาตัวไปคุมตัวอยู่ในห้องขัง
ของที่โรงพักสพเขาพนมเนี่ยนะ

กลายเป็นว่าไปสร้างความเดือดร้อนในห้องขัง

เอาทำไมอะ คือไปโวยวายเสียงดังตอนแรกนะ
แล้วพอตำรวจเขาได้ยินใช่ป่ะเข้าไป
พอเข้าไปดูข้างในว่าในห้องขังมีอะไรโวยวายเสียงดังทำไม

แกล้งหลับสักพักหนึ่งตำรวจออกมา
พอออกมาเสียงดังโวยวายอีก

ไปต่อยเพื่อนในห้องขังแหละแล้วก็จับหัวเนี่ยโขกกับพื้น จับหัวผู้ต้องขังโขกกับพื้นจนเลือดอะจนเลือดอะเปิดเต็มอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห

ไม่รู้จักค่ะไปโวยวายไปอารวาสเสียงดัง
เดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้นะที่ตำรวจเอาเหล็กง่ามรีบถือกันไป
แล้วก็เข้าไปในห้องขังที่สพเขาพนมค่ะ
สุดจริง เกิด โอไปส่งไปกดไหมอะ

ปักหลักอยู่ที่สพเขาพนมพอดีเลย
ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งสองช็อตเลย
ช็อตแรกที่มีเสียงดังมาก่อน
แล้วตำรวจเข้าไปดูเอาทุกอย่างมันเงียบสงบลง

จนตำรวจเนี่ยนะต้องแยกตัวผู้ต้องขังอีกคนนึงเนี่ย

นี่ค่ะทีนี้มาดูทางฝากฝั่งของครอบครัว
ผู้ที่สูญเสียทั้งสามครอบครัวบ้างนะคะ
โอ้ยทั้งสามครอบครัวนี้ใจสลายค่ะ

เพราะว่าผู้สูญเสียทั้งน้องแพร่
ทั้งน้องน้ำฝนแล้วก็น้องคิม

ครอบครัวของน้องแพร่นางสาวพันธิรา

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดตรงนี้เลย
จุดที่เกิดเหตุที่โดนในต้อยยิงนะคะ
แล้วครอบครัวก็ได้รับศพน้องแพร่
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพรุเตียวจังหวัดกะบี่
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
เพื่อนน้องญาติพี่น้องคุณครูร้องไห้ตลอดเวลา
คือทุกคนทำใจไม่ได้ค่ะกับการสูญเสีย
ครอบครัวบอกเลยนะว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วมันมีคำถามไงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนดึกอะเนาะ
ทำไมน้องทั้งสามคนถึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตอนดึกดื่น

เรื่องนี้เราไปถามน้องสาวฝาแฝดของน้องแพร่ค่ะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะพี่สาวกับเพื่อนอีกสามคนทำรายงานที่บ้านของน้ำฝน
ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วรายงานยังไม่เสร็จ
ก็คุยกันว่าเอางี้ไหม งั้นมาเก็บเสื้อผ้าที่บ้านก่อน
แล้วไปนอนที่บ้านน้ำฝนจะได้ทำรายงานต่อ
เพราะว่าบ้านน้ำฝนอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่สุด

ใช่เป็นเด็กดีเป็นเด็กขยันนั่นแหละ
แล้วน้องก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาตอนดึก
เพื่อที่จะมาเก็บเสื้อผ้าแล้วกลับไปที่บ้านน้ำฝน

อันนี้ครอบครัวแรกนะคะน้องแพร่

คือครอบครัวของน้องน้ำฝนค่ะนางสาวนัทนิชา
จัดงานศพอยู่ที่วัดห้วยเสียดหรือว่าวัดเขาพนมนะคะ

แต่จะให้ดูที่งานศพของน้องน้ำฝน
พ่อเนี่ยดูสิคะ เอาอะไรบ้าง
เอาเหรียญรางวัลเอาถ้วยรางวัลต่างของน้อง
มาตั้งไว้ตรงโรงศพตรงหน้าโรงศพพี่เบิร์ต
น้องน้ำฝนนี่เป็นความภูมิใจของที่บ้านเลยนะ

เป็นความภูมิใจของโรงเรียน
เป็นความภูมิใจของคนใต้ดิฉันใช้คำนี้เลย
น้องเป็นนักกีฬาเปตอง
เป็นทั้งระดับจังหวัดแล้วเนี่ยกำลังจะไปแข่ง
คุณเชื่อไหมน้องจะไปแข่งกีฬาเปตองที่เชียงใหม่
แล้วก่อนหน้าน่ะก็คือเมื่อวันที่สามสิบสิงหา

น้องบอกว่าแชมป์ปีนี้ขอนะ
แฮชแท็กตีตัวไปเชียงใหม่

นี่น้องทุกคนเป็นคนคุณภาพ
และมีมูลค่าสูงมากนะ

จริงแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าน้องน้ำฝนน่ะ

อยากเป็นนักกีฬาเปตองทีมชาติไทย
แล้วฝันนี้มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ

น้องเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ

นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง
เห็นไหมเป็นทั้งนักกีฬาของโรงเรียนแล้วก็นัก
กีฬาของระดับพ่อเอ่อระดับภาคใต้เนี่ยนะคะ พ่อบอกเลยว่าน้องอะเป็นเด็กที่มีวินัยอัธยาศัยดีเป็นที่รักของทุกคนนะคะน้องอะมีอนาคตสดใสแต่สุดท้ายต้องมาจบชีวิตแบบนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุและครอบครัวเนี่ยไม่มีวัน ครับ
ฝั่งนั้นต่อให้เขาจะเรียกตัวว่าเป็นเสีย

กิจการขับรถหรูมีตังค์ขนาดไหนก็ตาม
จะเอาตังค์มาจ่ายให้พ่อเงินกองสูงสูงท่วมหัวเท่าไหร่
มันก็แทนชีวิตลูกสาวไม่ได้

อีกครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของน้องคิมน้องคิมหันเนี่ยนะคะ
ที่วัดถ้ำโกบอยู่ที่ตำบลหน้าเขาค่ะ
มาประกอบพิธีทางศาสนาคุยกับคุณยายของน้องคิม

เป็นนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียน

เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลระดับภาค
ชอบทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนมากเลย
น้องมีความฝันว่าอยากเป็นครูพละแต่ต้องมาตายแบบ
นี้ ซึ่งยายบอกว่าที่ยายเสียใจนะคือเมื่อปลายปีที่แล้วแม่ของน้องเพิ่งเสียชีวิตก็คือแปลว่าลูกสาวยายเพิ่งเสียชีวิต
แล้วเนี่ยพอมาตอนนี้หลานที่ยายรักต้องมาจากไปอีกนะคะ
น้องเคยเรียนอยู่ตอนมต้น
แล้วน้องให้ยายยายเอามาสวมยายบอกไม่รู้นึกยังไงนะ
ยายเอาริสแบนนั้นมาใส่ที่ข้อมือ
ก่อนจะเกิดเหตุน้องโดนยิงแค่วันเดียว

ไม่ให้พวกเราเรียกเสียแล้วนะโอเคไม่เรียกแล้ว
คือเขาเรียกกันในพื้นที่
ในการรายงานข่าวครั้งแรกเราก็ต้องเรียก

นี่เห็นสื่อพาดหัวไอ้เฮี่ยมแบบนี้เลยนะ
โอ้โหแล้วดูที่พี่น้ำแข็งบอก
น้องแต่ละคนนักกีฬาระดับจังหวัด

ต้องมาจบชีวิตกับชายที่คลั่งยา
ที่จำไม่ได้แม้กระทั่งตัวเองทำอะไรไปบ้าง
ครับโอ้โห หดหู่จริงๆฮะ เมายาเสพติดครับ